ออกเดินทางจากกรุงเทพมาได้ไม่นานนัก ในที่สุดทั้งสองสาวของเราก็มาถึงพิกัดที่เชฟอาร์ตให้ไว้จนได้
และวัตถุดิบขึ้นชื่อและภารกิจที่กำลังรอเธออยู่นั้นจะเป็นอะไร
ไปชมกันต่อเลยครับ อึ๊บ มาค่ะ
โอ้โหโอ้โหใบกล้วยใบกล้วยทำร้ายมากค่ะ
ถึงแล้วค่ะนี่ชุมชนวัดมะสงจังหวัดนนทบุรี
มาถึงปั๊บเราเจอต้นกล้วยก่อนเลย วัตถุดิบมันไม่น่าใช่ไหม
นั่นน่ะสิคะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวถามเชฟกันดีกว่า
ว่าวันนี้เนี่ยเชฟจะให้น้องเจสมาทำอะไรคะ
ด้วยวิธีเทคโนโลยีของเรา โอ้โหไฮโซมากๆ
เชฟคะครับผมวันนี้อยู่กับน้องเจ๊ค่ะครับวันนี้ค่ะ
นี่แขกรับเชิญของเราในวันนี้ ภารกิจที่เชฟจะให้มาทำที่นี่เนี่ยคืออะไรคะ
และวัตถุดิบหลักนะครับที่เป็นวัตถุดิบขึ้นชื่อของชุมชนวัดมะสงแห่งนี้นะครับ
ก็คือใบบัวบกและผักบุ้งขาวครับ แล้วเราจะต้องมาทำอะไรเป็นภารกิจแรกคะเชฟ
และภารกิจที่คุณเจสซี่จะต้องทำให้สำเร็จนะครับเพื่อแลกมาซึ่งใบบัวบกที่เป็นวัตถุดิบหลักชนิดแรก
คุณเจสซี่จะต้องทำการตัดเก็บใบบัวบก แล้วทำการคัดแยกใบที่ไม่สมบูรณ์ทิ้ง ให้ได้ทั้งหมด สาม กิโลกรัมครับ
แล้วทั้งสองภารกิจรวมกันนี่เวลาเท่าไหร่คะเชฟ
ผมจะมีเวลาให้คุณปฏิบัติภารกิจรวมกันทั้งหมดเป็นเวลา สิบเก้า นาที
ภารกิจแรกตัดใบบัวบกก่อนนะสามกิโลนะ อะไรขนาด นั้นน่ะ สามกิโลนะ
โอเค เชฟค่ะ แล้วที่แรกต้องไปที่ไหนคะ สวนใบบัวบกคุณสำอาง
และเมื่อคุณไปถึงที่นั่นนะครับ จะมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องใบบัวบก ที่จะมาให้ความรู้กับคุณในภารกิจนี้รออยู่แล้วนะครับ

นี่แน่ๆสวนใบบัวบกคุณสำอาง ลองดู ใช่ลองเรียกดูสิ
คุณสำอาง นี่ใช่ สวัสดีค่ะ
ถูกคนจริง ๆ ด้วยสวนใบบัวบกคุณสำอางนะคะ ค่ะ
นี่ก็คือคุณสำอางตามที่เราเรียกเลย ค่ะ
นี่บอกตรงเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ใช่
ส่วนใบบัวบกคือแบบสวยงาม
ปกติเนี่ยหนูจะเคยได้ยินว่าเวลาคนอกหักเขากินแก้ช้ำใน เออ ใช่ค่ะ

วันนี้เนี่ยน้องเจสเขาได้รับภารกิจมา ว่าเขาเนี่ยจะต้องตัดเจ้าต้นใบบัวบกที่เอาไปใช้กินได้เนี่ยสามกิโลด้วยกัน

จำได้ ลบหนึ่งคือลบไปหนึ่งกิโล
เหลือสอง เหลือสองกิโลถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ให้ไปประจำที่แม่ไปสอนเก็บก่อน
เชิญค่ะ ฝากเนื้อ ฝากตัวด้วย นะคะ เชิญค่ะ

เอาล่ะเจ๊คะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว

เริ่มตัดแล้วค่ะตอนนี้

เวลายังเยอะอยู่นะแต่เร่งมือก็ดีนะสองกิโลนะเจ๊

เจสอันที่ไม่สมบูรณ์ไม่เอานะคะ

เจ๊สามนาทีผ่านไปค่ะ เดี๋ยว
เฮ้
ปีกเลยทันที โอ้ย

เร็วเร็วเร็วถ้าเสร็จแล้วบอกให้หยุดเวลาเลยเร็ว

เลยค่ะ โอเค หยุดเวลา หยุดเวลาค่ะ
มา แล้ว จ้า โอ้ย เก่ง มากเลย สุดยอด มาแล้วจ้า
พร้อมไหมเอามาชั่งดูว่าถึงหรือเปล่า
เพราะว่าเจ๊ทำเวลาไปทั้งหมด เก้า นาที สิบสอง วิ

ประมาณโลนึงเพราะฉะนั้นเกินมาเป็นสามโลเกือบครึ่ง
เกินสองกิโล

เราจะต้องทำอะไรและไปที่ไหนถามเชฟก่อนไหม
ถามเลยค่ะ สบายอยู่แล้ว มาค่ะ

เป็นยังไงบ้างครับคุณเจสซี่กับภารกิจในการตัดเก็บใบบัวบก
น้องเจสเนี่ยเขาสามารถหาใบบัวบกมาได้แล้ว
ภารกิจต่อไปเชฟบอกมาเลยค่ะ

คุณเจสซี่จะต้องทำการปลูกต้นผักบุ้งขาว
ด้วยวิธีการปักดำให้ได้ทั้งหมดหนึ่งแถวครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเอ่อทำไม่สำเร็จล่ะคะเชฟ
นั่นก็คือผักกระเฉดครับ
เอ้าจากผักบุ้งไปกระเฉดเลยนะ
โอเคแล้วเราต้องเดินทางไปที่ไหนคะเชฟ
แปลงผักบุ้งคุณสุภาวดีครับ
โอเค ภารกิจแรกสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โอเค
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะฮะ

ค่ะ อ๋อ

ถ้าคนไม่เคยทำก็บอกว่ายากนะ

ซึ่งเขาจะมีผักบุ้งที่เป็นต้นกล้าก่อนหน้านี้อยู่แล้ว

เราก็คัดยอดจากฝั่งนู้น
นี่แหละตัวช่วยของเรา
คือ นั่นก็คือคุณพี่เขาเตรียมไว้ให้แล้ว
เราไม่ต้องวิ่งไปเด็ดแล้วก็วิ่งมา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้น้องไปประจำที่

เนี่ยค่ะวิธีการปักนะ คือว่าหนูจะต้องเอายอดลงไป ค่ะ
แล้วก็เอามือกดแตะแตะแตะแตะอย่างนี้ลูก

ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา
เร็วนะคะของเดิมทำไว้เก้านาทีสิบสองวินาทีนะเจส

โอ้โห ดูคล่องแคล่วมากค่ะคุณผู้ชม

สิบ

นาทีห้าสิบวิค่ะ ว้าย กด

ตอนนี้ผ่านไปจะสิบหกนาทีแล้วนะ

ใกล้ยังเร่งมือหน่อยแล้ว ว้าย

วเร็ว สามสิบวิสุดท้ายแล้ว

เจ็ดหยุดเวลา โอเค นี่ เรียบร้อยเป็นไงบ้างเจส

เอางี้ดีกว่าจะดูว่าผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ย
เวลาเนี่ยทำได้อยู่แล้วอีกหนึ่งกติกาต้องให้พี่หันไปเช็คให้หน่อย

โอเค ถือว่าภารกิจนี้เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งภารกิจ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอบคุณพี่สุภาวดีก่อน

แล้วเดี๋ยวเราเอาวัตถุดิบไปให้เชฟกัน

เห็นเป็นสาวเอวบางร่างเล็กแบบนี้
แต่คุณเจสซี่ของเราก็เดินหน้าลุยแบบไม่มีถอย
จนสามารถพิชิตภารกิจและนำวัตถุดิบทั้งสองมาให้เชฟอาร์ตจนได้
แล้ววัตถุดิบที่ได้มานั้นจะถูกนำไปรังสรรค์เป็นเมนูอะไรนั้น
ติดตามกันต่อช่วงหน้าครับ